ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะเหตุการณ์โหดจริง

เพราะว่านุ่มอายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นนะ
เอาอาวุธปืนมามากับเพื่อน
แล้วขี่ไปตามถนนเจออดีตแฟนสาวเดินอยู่กับเพื่อนผู้ชาย
เอามายิงจนน้องอายุสิบเจ็ดผู้หญิงเสียชีวิตเลยนะคะ
เด็กแค่สิบหกนะหึงโหดนะยิงฝ่ายหญิง

เจ็ดเองนะ ใช่ค่ะแล้วเนี่ยกลายเป็นความโศกเศร้าของครอบครัวทางฝ่ายผู้หญิงด้วยนะคะ
ตำรวจพอรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิง
อยู่ที่บริเวณอำเภอชะอวดนครศรีธรรมราช
ก็ไปถึงที่เกิดเหตุกู้ภัยเองก็ไปรถพยาบาลไปค่ะ
เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าพบนะคะ
น้องอายุสิบเจ็ดปีนางสาวทันพิมลค่ะ
คือถูกยิงแล้วตรงบริเวณนั้นพบว่าสภาพศพของน้อง

โดนยิงเข้าที่หน้าท้องคุณผู้ชมรวมสิบแผลเลยนะ
เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโรงพยาบาลมหาราชนั่นแหละค่ะ
ญาติของทางด้านของคนเจ็บน้องอายุ สิบเจ็ด
เล่าแบบนี้ช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมา
น้องทันพิมลเนี่ยกำลังเดินอยู่ที่ถนนหน้าบ้าน
กับเพื่อนผู้ชายรุ่นเดียวกันครับจู่อยู่ถูกนายแดงค่ะ
เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนชายอีกคนซ้อนท้ายมา
มาเจออดีตแฟนสาวก็คือน้องสิบเจ็ดเดินอยู่กับเพื่อนคนนี้
แล้วก็ยิงเข้าใส่เป็นสิบนัด
ตอนแรกเขาบอกว่าเห็นว่าทั้งคู่ตัวอดีตแฟนหนุ่มคนนี้
ขี่รถวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านด้วย

ใช่ก่อนจะขี่ออกมา
แล้วมาเจอพอดีว่าเดินอยู่ตรงถนนหน้าบ้าน
สุดท้ายน้องอายุสิบเจ็ดถูกยิงนะคะ

แต่อย่างที่บอกเนี่ยอาการสาหัสแล้วเสียชีวิตระหว่างทางค่ะ
ญาติคนเป็นแม่ทั้งครอบครัวร้องไห้ปริ่มจะขาดใจค่ะครับ ยิงที่บ้านน้องยิงหน้าบ้านเลย คนยิงก็แฟนเขา อืม อ้าว
ทีนี้คุณผู้ชมดูสิเนี่ยนี่ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
ตรงบริเวณจุดเกิดเหตุยังพบคราบเลือด
อยู่ตามพื้นอยู่เลยแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านให้ข้อมูลสอดคล้องกันหมดเลย
ว่ากลุ่มคนที่ก่อเหตุมากันสองคนจริงขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็เป็นอดีตแฟนของน้องสิบเจ็ดคนตายนั่นแหละ
ทีนี้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าอะไร
จับกลุ่มนายแดงได้แล้ว
นามสมมุตินะคะอดีตแฟนนุ่มของน้องผู้หญิงอายุสิบเจ็ด
ซึ่งเขาคือคนขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะคุณ

คือเพื่อนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน
นั่งซ้อนท้ายมาสบโอกาสจังหวะเห็นน้องสิบเจ็ด
เดินอยู่กับเพื่อนที่เป็นเพื่อนชาย แล้วคนซ้อนที่เป็นเพื่อนนี่แหละคือคนยิงค่ะ
เป็นคนขี่ ค่ะ มาวนเวียนตามหา แต่ให้เพื่อนเป็นคนยิงเหรอฮะ
นี่คือคำเป็นข้อมูลล่าสุดจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนนะคะ

เจ้าหน้าที่บอกหลบหนีไปในพื้นที่รอยต่อ
ของจังหวัดพัทธลุงและนครศรีธรรมราช
ตอนนี้เร่งสืบสวนแล้วจะติดตามจับกลุ่มตัวอยู่ค่ะ
ขอสารออกหมายจับแล้วนะคะ